บัติการล่าดาบตำรวจฆ่ายกครัวที่สุราษฎร์ธานี
ครับ หนึ่งการตามล่าตัวดาบตำรวจอธพร สองทิศทางของคดี สามที่ ครับ
วันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังก็คือคำบอกเล่าของเจ้าของรีสอร์ท
ไปพบรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีเงินรถต้องสงสัยคันนี้
ของดาบตำรวจอัตภพรวิเชียนนี่แหละคนร้ายนะครับ
ใช้รถคันนี้เป็นภาษณะหนี หลังจากก่อเหตุยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่ลงนะครับ
จนมีผู้เสียชีวิตตอนแรกสุดเลยสี่ศพนะฮะ
โดยรถเก๋งมาจอดอยู่ในวัดไกรสอนเขตราราม
ตะบนเขาพังอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราชธานี
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบห้ากิโลเมตร
คุณผู้ชมอยากให้ฟังตรงนี้ใครที่ไม่ได้ดูข่าวนี้เมื่อวานนี้
ในช่วงบ่ายนะ ฟังทางนี้
ในรถคันนี้เจอนะครับเจอศพของนาย
อัตภพลวิเชียนหรือว่าบาสอายุยี่สิบห้าปี
ลูกของดาบตำรวจอัตภพร กับเมียคนแรก
มีแผลถูกยิงเข้าขมับครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แล้วคลุมศพด้วยผ้าขาวม้าอยู่ที่เบาะข้างคนขับ อ่า
ที่ข้อมือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยสายสิญจน์ในลักษณะ
คล้ายมัตราสังครับ นี่เหมือนกับทำพิธีแล้วนี่พี่เบิร์ต
ลุกน้ำแข็งเอ้ยขณะที่วัดดังกล่าวนะ
เป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายธรรมรัฐ
พี่ของดาบตำรวจอัธพรที่เสียชีวิตจากการต่อสู้ยิงกันนั่นนะ
ตั้งศพไปคืนแรกคุณผู้ชมฮะฟังตรงนี้นะ มีพยานคนหนึ่งเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
เข้ามาอย่างเร็วรีบบอกรีบไปบอกญาติในงานศพว่าไงรู้ไหม
ฝากจัดงานศพให้หลานด้วยหลานตายอยู่ในรถ
แล้วหนีไปคาดว่าไอ้คนที่วิ่งเข้ามาตอนนั้นแหละคือดาบตำรวจอัธพรครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีข้อมูลไงว่าพี่ของดาบตำรวจอัตภพรก็คือบวชเป็นพระอยู่ที่วัดนั้น
โอ้โหยังไม่หมดคุณผู้ชมฮะช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ตำรวจไปพบศพ
เมียของดาบตำรวจอัตภพร เสียชีวิตอยู่ในรีสอร์ท
ที่ตะบนท่าขนอนอำเภอคีรีรัฐนิคม เราได้คลิปครับ
เราได้คลิปตอนที่เจ้าของรีสอร์ทถ่ายเอาไว้ตอนจะไปเปิดประตู
เพราะว่าตำรวจเขาไปขอตรวจสอบ
ซึ่งตอนนั้นนะเจ้าของรีสอร์ทนะครับยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องคุณผู้ชมไปดูครับ
อยู่ ยังไม่หมดนะเดี๋ยวมารอฟังนะ ว่าเจ้าของหรือคนดูแลรีสอร์ทเนี่ยเขาเล่าว่ายังไงคุณผู้ชมฮะ
ดูสภาพศพก่อน สภาพศพของนางสาวพนิดานินนิยม ค่ะ
หรือว่าคุณตั๊กอายุสามสิบสี่ปีเมียของดาบตำรวจอัตภพรเนี่ย
ถูกยิงที่ปากครับ ถูกยิงที่ปากกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรฝังอยู่ใต้คาง โอ้โห
ปากฉีกครับฟันกรามขวาแตกไม่สวมเสื้อผ้า
ที่หมอนนะครับที่ศพหนุนมีกระสุนเก้ามิลลิเมตรฝังอยู่ในหมอนอีกหนึ่งหัว
แสดงว่าคนตายเนี่ยหนุนหมอนอยู่แล้วคนยิงเนี่ยเอาหมอนปิดแล้วยิงใช่ไหม
เบื้องต้นคาดว่านางสาวพนิดาน่าจะถูกดาบตำรวจอัตภพร
ใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรยิงโดยใช้หมอนปิดเสียงจริงครับ

แสดงว่าคุณพนิดาน่าจะเสียชีวิตเป็นศพแรกเลยนะ

ถึงแม้ว่าจะเจอศพคุณพนิดาเนี่ยหลังสุด
กลายเป็นศพที่หกที่เราเพิ่งเป็นข่าวเช้าเมื่อวาน
คือไอ้ที่ว่าสี่น่ะจริงมันบวกหนึ่งโดยที่เราไม่รู้

หลังเกิดเหตุนายธรรมรัฐพี่ชายก็ตามมาที่เกิดเหตุครับ
จากนั้นวันที่แปดเมษายนก็พากันออกจากบ้านไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่ลงไง
อ๋อแล้วที่ไปที่บ้านผู้ใหญ่ลงนายธรรมรัฐพี่ชายก็ตาย

ผู้สื่อข่าวได้คุยกับเจ้าของรีสอร์ทตรงนี้แหละตรงนี้

จะพบศพนางสาวพนิดามันเป็นยังไง

โมงได้มั้งนักข่าวตำรวจมาขอตรวจห้องหมายเลข
เนื่องจากมีรายงานว่ารถยนต์ซูซูกิสีดำของคนร้ายมาจอดอยู่
พอเข้าไปตรวจสอบในห้องพักพบศพนางสาวพนิดาตายอยู่แล้วครับคุณผู้ชมฮะ

เธอเล่าบอกว่าดาบตำรวจอัตภพรเป็นลูกค้าประจำที่นี่อ้าวเหรอ

เอ้าตอนแรกนึกว่านะครับ
แบบมาเปิดโดยที่ไม่เคยมาก่อน
เคยมาเป็นลูกค้าประจำมักจะพาเมียมาพักด้วยเสมอ
เมษายนที่ผ่านมาดาบตำรวจอัธพรมาเปิดห้องพักหนึ่งห้อง
เป็นเวลาสามคืนแล้วจ่ายค่าห้องครบแล้วทั้งสามคืนด้วย

แปดเนี่ยนะดาบตำรวจอัธพรก็มาขอเปิดเพิ่มนะ

เปิดให้ใครอะ ก็รอบนี้มากับพี่ไงพี่ก็คือนายธรรมรัฐ พี่ของดาบอรรถพรอะ
ครับแล้วตอนที่อยู่ที่รีสอร์ทนะคุณผู้ชมเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยคือปกติเลย
อันนี้คือกล้องวงจรปิดวันที่แปดเมษายนเห็นไหมคะ อันนี้ตอนมากับพี่ธรรมรัฐละ
ใช่ ทีนี้พอมาคืนวันที่แปดเนี่ยก็มารู้ข่าวว่าดาบตำรวจอธพรเนี่ยนะ
ไปยิงแล้วก็มีคนตายที่บ้านของผู้ใหญ่ ตอนนั้นน่ะรู้ว่าดาบตำรวจอรรถพรอืม
มาพักที่นี่แต่ไม่มีใครกล้าบอกตำรวจหรอกกลัวไงก็เนี่ยลูกค้าอยู่ตรงนี้
แล้วถ้าเกิดว่าไปแจ้งไปว่าอยู่ตรงนี้เขามีอาวุธปืนด้วยเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยอะค่ะ
แล้วที่เขาสงสัยกันอะอ้าวพี่พี่พี่ถามหน่อยเนี่ยแล้วทำไมพี่ไม่รู้ว่าในห้องมีศพผู้หญิงอยู่น่ะ
เขาชี้แจงอธิบายแบบนี้บอกว่า เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าพนิดาเนี่ยมาตอนไหนไง อืม อ๋อ
ไม่รู้ว่ามาตอนไหนติดรถมาตอนไหนตั้งแต่ดาบตำรวจอัตภพรกับนายธรรมรัฐพี่ชายเนี่ยมาเข้าพัก
ไม่เคยจูตูพนิดาเลย คือคนในรีสอร์ทก็เห็นแค่อรรถพรกับธรรมรัตน์นี่แหละ
ถูกต้องดอม หลังจากเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายศพนางสาวพนิดาออกจากห้องหมายเลขหนึ่งแล้วนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติของพนิดาก็นิมนต์พระสองรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในห้องพักนะครับ
ญาติญาติก็ตะโกนเรียกตามความเชื่อนะ
พนิดากลับบ้านเราพนิดากลับบ้านเราคุณผู้ชมไปดูตอนนี้หน่อย
นางสาววิลาวันเป็นญาติของคุณพนิดาที่ถูกยิงเสียชีวิตในห้องนี้เนี่ยเล่าบอกว่า
ตั้งแต่พนิดาเนี่ยหายไป
หลังจากเกิดเรื่องวันนั้นญาติทุกคนพยายามติดต่อ

ภาวนานะขอให้ปลอดภัยขอให้รอดชีวิตกลับมา
ไม่คิดว่าจะมาถูกดาบตำรวจอัตภพร
ฆ่าตายแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

รับกรรมที่ก่อไว้อย่างสะสมนี่
เป็นความรู้สึกของญาติคุณพนิดาครับ ค่ะ